มาดูเรื่องที่ดูแล้วมีความสุขกันบ้าง
ชาวโลกออนไลน์ตอนนี้ก็กำลังไปลุ้นความรักของคนคู่หนึ่งนะคะ
ซึ่งกรณีที่ทำให้สองคนนี้มาเจอกันเนี่ย
มาจากอุบัติเหตุรถชน แต่อันนี้คือเขาเขาเรียกถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่ากำลังจิ้นกันอยู่ ไม่น่าเชื่อ อ๋ออ๋อ
ไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อนะคะเขาเรียกว่าอุบัติเหตุรัก
คือผู้หญิงคนหนึ่งถูกรถชนแต่ว่านุ่มคู่กรณีก็ใจดีมาก
ส่งข้อความมาถามถ่ายตลอดเวลาว่าเป็นยังไงบ้างโอเคไหมกินยาหรือยัง
ประหนึ่งเหมือนกับจะมาจีบยังไงอย่างนั้นนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งก็โพสต์ภาพนะขณะ
ที่เขาเกิดอุบัติเหตุถูกรถชนพร้อมกับข้อความ
บอกว่าเจอคู่กรณีดีไม่หนีและรับผิดชอบทุกอย่างดีมาก
และทิ้งท้ายไว้บอกถ้าจะมาจีบก็ไม่ต้องถึงกับขี่รถชนหนูก็ได้นะคะ
นี่ แหมคนโลกออนไลน์ก็มีความสุขมากเจออะไรแบบนี้ นะคะ ครับ
แต่คือมันจะมีข้อความหนึ่งนะคะที่ทำให้แบบจินตนาการกันไปไกลเลยนะคะ
ก็คือข้อความที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแชทมาบอกว่า
ถ้าแผลไม่หายอยากไปหาหมอบอกนะรักผิดชอบครับ อุ๊ย

คือรับผิดชอบกับรักผิดชอบเนี่ยมันคิดไปได้เยอะ
เดี๋ยวผมดูแป้นก่อน ไอ้ไอ้กอ ไก่กับบอใบไม้มันไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ มันคิดไปได้เยอะ

นะคะเนี่ยค่ะก็อย่างว่าแหละค่ะ
พอมันมีประเด็นแบบนี้ขึ้นมาคนที่ได้รับรู้เรื่องราวนี้

โพสต์นี้เชื่อไหมว่าถูกแชร์ไปเกือบสี่หมื่นครั้ง
จนคนที่โพสต์เนี่ยต้องไปถามอีกฝ่ายนึงบอกโอเคไหมอะ
ถ้าไม่โอเคเดี๋ยวจะลบให้แต่อีกฝ่ายนึงปรากฏว่ายิ่งยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
ตอบกลับมาบอกไม่เป็นไรครับอย่าลืมกินยาด้วยครับ

ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยนะคะกับคุณธริญญาคลามทุ่งนะคะหรือครูเทเท่
บอก สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาขี่มอเตอร์ไซค์ไปกินข้าว
แล้วรถของอีกฝ่ายนึงเนี่ยกำลังจะเลี้ยวเข้ามาในซอย
แล้วก็มีรถยนต์ขับคู่รถเธอมา
อีกฝ่ายหนึ่งเขามองไม่เห็นก็เลยขับรถชน
แต่โชคดีที่บาดเจ็บเล็กน้อย
คู่กรณีก็ลงมาดูด้วยทันทีนะคะ
ตอนแรกก็กะว่าจะไม่ไปโรงพยาบาล
แต่อีกฝ่ายนึงไม่ยอมบอกว่าให้ไปหาหมอ

นี่ค่ะโอ้โหทั้งสองฝ่าย
พอทำแผลเสร็จสับก็เลยขอถ่ายรูปคู่ไว้

แต่ว่ามีการแลกไลน์กันเพื่อที่จะได้อัปเดต
ส่วนที่พิมพ์มาว่ารับผิดชอบเนี่ย
น่าจะเกิดจากความผิดพลาดของการส่งเป็นวอยเสียง
อ๋อผมก็นึกว่าพิมพ์โอ้โหนี่กูลุ้นไปด้วย

พอเห็นแบบนี้ยุให้จีบแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้
เพราะอีกฝ่ายนึงเนี่ยเขามีหวานใจอยู่แล้ว
อ่า อ่า
กรณีก็คือหลังจากที่ชนเสร็จก็มีการรับผิดชอบ
ดีมากเลยค่ะมีการพาไปหาหมอ
ออกค่ารักษาพยาบาลให้ดูแลค่าเสียหายทั้งหมด
ตอนนี้ก็ยังมีการทักมาถามอาการอยู่เรื่อยอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยเป็นกระแสแล้วบวกกับเหมือนเขาพิมพ์คลิปพิมพ์เสียงอะค่ะ
เขาจะพิมพ์เป็นรับผิดชอบเขาในนั้นมันเขียนเป็นรักผิดชอบ
ก็เลยเป็นกระแสไปอีกให้จิ้นกันนะคะ
ผู้ชายจริงๆเขาก็รู้สึกว่าแบบเขาก็บอกตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็ไม่ได้แบบอะไรมากมาย เพราะว่าเหมือนว่าเขามีแบบหวานใจอยู่ แล้ว อะไรอย่างนี้ค่ะ อ๋ อเป็นอย่างงี้ อ่าก็เอาเป็นว่าเป็น เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นจากเรื่องหนักๆก็กลายเป็น เรื่องที่ทำให้มีความสุขทำให้มีรอยยิ้ม คนอื่นเขามีความสุขไปด้วย อา อา ครับฮะ